คุณผู้ชมมาตามความคืบหน้ากรณีคุณเปรมชัยกรณสูตรกันหน่อยนะคะ
เมื่อวานนี้สารอุทธรณ์ก็มีการพิพากษายืนตามสารชั้นต้น
คือตัดสินจำคุกนั่นแหละแต่มีการเพิ่มโทษเรื่องของโทษจำคุกมากขึ้น
ทีนี้ก็มีการลุ้นกันเพราะเมื่อคืนนี้คุณเปรมชัยนอนคุกเป็นคืนแรก
แล้วน่าจะเป็นครั้งแรกในชีวิตด้วยเนี่ยนะคะปรากฏว่าล่าสุดค่ะ
สารอนุญาตให้ประกันตัวนายเปรมชัยกรณสูตรกับพวกแล้วนะคะ
ตีราคาคนละหนึ่งล้านบาทแล้วก็พร้อมกับ ยื่นเงื่อนไขคือ
ต้องมีการติดกำไร อี เอ็ม ด้วยนะคะรวมถึงห้ามเดินทางออกนอกประเทศด้วย
หลังจากที่เจ้าหน้าที่ราชธรรมเรือนจำอำเภอทองผาภูมิ
จังหวัดกาญจนบุรีคุมตัวนายเปรมชัยกรณสูตร
ประธานเจ้าหน้าที่บริหารและกรรมการบริษัทอิตาเลียนไทย
นายธานีทุมมาศนายพรานจำเลยในความผิด
ฐานร่วมกันลักลอบล่าสัตว์ป่าในเขตรักษาพันธ์สัตว์ป่าทุ่งใหญ่
เรสวนด้านตะวันตกมาฟังคำเป็นคำสั่งจากศาลจังหวัดทองผาภูมิ
ตั้งแต่ช่วงเช้าว่าจะพิจารณาอนุญาตให้ประกันตัวชั่วคราว
หรือไม่อย่างไรเพื่อจะต้องเตรียมตัวไปต่อสู้คดี
ในชั้นดีกาซึ่งเป็นชั้นสุดท้ายแล้วเนี่ยนะคะ
อย่างที่บอกไปค่ะสารพิจารณาคำร้องของทีมทนายความ
ซึ่งมีกว่า สี่ร้อย หน้าใช้เวลานานกว่า แปด ชั่วโมง
นายวิทูลแย้มพลายทนายความของนายเปรมชัยบอกว่า
สารดีกาได้มีคำสั่งอนุญาตให้ปล่อยตัวชั่วคราว
นายเปรมชัยกับพวกรวมสามคนแล้ว
โดยสารดีกาพิจารณาคำร้องขอการปล่อยตัวชั่วคราว
ตีราคาประกันคนละหนึ่งล้านบาทสูงนะ
ห้ามเดินทางออกนอกราชนาจักรก็คือห้ามเดินทางออกนอกประเทศ
เว้นแต่จะได้รับอนุญาตจากศาล
ขั้นตอนหลังจากนี้จะทำไงต่อ
ขั้นตอนหลังจากนี้สารจะออกหมายปล่อยตัว
ส่งไปยังเรือนจำทองผาภูมิจังหวัดกาญจนบุรี
นำตัวนายเปรมชัยกับพวกไปปล่อยตัวที่เรือนจำตามขั้นตอนต่อไปค่ะ